เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะฮะ
แล้วพนักงานสาวร้านแว่น
ก็ถูกคนร้ายที่เดินมาสาดน้ำกรดใส่หน้า

เป็นผู้หญิงแต่งกายมิดชิดสวมหน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้านะแล้วก็ถือแก้วมาแก้วหนึ่งใส่น้ำ

ผู้หญิงที่ทำงานอยู่ที่ร้านแว่นนะครับ
มีพนักงานหญิงของร้านข้าง

แต่ว่ามีภาพอีกชุดหนึ่งที่เห็นว่า
มากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรเลย

พันธุ์ตำรวจเอกชัยธนันจีระปิยเศษ
ภูมิกับการสพบวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่รู้ตัวบุคคลแล้ว
มีรูปภาพจากกล้องวงจรปิดของห้าง
ตอนนี้กำลังรอข้อมูลจากชุดสืบสวนที่ลงพื้นที่
เพื่อไปขยายผลหาข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น
หลังจากนั้นก็จะรวบรวมหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหา
การสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
แล้วก็แฟนนุ่มของผู้บาดเจ็บนะฮะ

หญิงสาวพนักงานร้านแว่นที่บาดเจ็บสาหัส
ชื่อว่านางสาวดาวทิพย์ขุนสุด
ปกติจะมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาทุกวัน
มาเช้ากลางวันเย็น ใช่มาเฝ้าเป็นเดือนแล้วค่ะสองสามเดือน
แต่วันศุกร์วันเกิดเหตุเนี่ยไม่มา

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นยังไง
แต่ตำรวจบอกว่าได้สอบปากคำหญิงสาวที่บาดเจ็บ
แม้ว่าจะสาหัสแต่เขาพอให้การได้
กับแฟนนุ่มที่มาหาบ่อยตามที่พยานบอกเนี่ย

ทั้งสองคนก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าสงสัยใครนะ
ชุดสืบสวนนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูที่มีหญิง
ที่เปิดใบหน้าปกติ
เดินมาคู่กับผู้หญิงคนร้ายชุดดำ

สองคนนี้คือคนหนึ่งคือคนที่สาหัส
อีกคนนึงคือพนักงานสาวร้านข้างที่ถูกลุกหลงไปด้วยนะครับ
ส่วนปัญหาอื่นของฝ่ายหญิงในที่ทำงานหรือกับเพื่อน
ฝ่ายหญิงที่บาดเจ็บก็ยืนยันว่าไม่มี
ดูภาพของผู้หญิงสองคนที่มาด้วยกันก็ไม่รู้จัก
ขณะที่ตัวแฟนนุ่มของผู้บาดเจ็บก็ยืนยันว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีแฟนคนอื่นไม่ได้มีใครเลย
คบหากับนางสาวดาวทิพย์คนเดียว

เขารักกันแล้วมีแผนจะแต่งงานกันเร็วนี้จริง

เรื่องต้นตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมดนะครับ

หลังจากนั้นจะขอสารออกหมายจับต่อ
ส่วนประเด็นสาเหตุการก่อเหตุตอนนี้
ตำรวจยังมุ่งเป้าไปที่เรื่องชู้สาวนะครับ

ที่เป็นเรื่องชู้สาวเหมือนกัน
แต่เกี่ยวข้องกับตัวผู้เสียหายโดยตรง
ซึ่งตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้
ขณะที่อาการของนางสาวดาวทิพย์
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาล
ก็มีส่วนของแผลที่ลึกอยู่ที่บริเวณหน้าอก
ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการติดเชื้อ

สามารถที่จะให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจได้

แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ชัดเจนก่อน